ต้มเนื้อร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยด้วย
แล้วเขาก็มีจุดขายที่แปลกตาด้วยนะ
ร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
เดือดปุดเลยค่ะ
ทั้งหมดห้ากระทะ
ร้านนี้ก็เลยได้รับฉายาว่าร้านห้ากะ
แต่จริงชื่อร้านเขาคือกะเยาะเจ้าเก่าค่ะ

เป็นร้านอาหารอิสลามตั้งอยู่ริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห
ดูเหมือนเป็นเพลิงร้านธรรมดาแต่ความไม่ธรรมดาอยู่ที่การนำกระทะใบบัว
ขนาดใหญ่ยักษ์มหือมาจำนวนห้าใบ
มาตั้งหน้าร้านแล้วก็ต้มเนื้อกันร้อนแบบนี้เลยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะใช้เตาถ่านด้วย
มันก็เลยกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
ไปหาเจ้าของร้านคุณกะเยาะเนี่ยเธอบอกว่าที่มาของการนำกระทะใบบัวมา
ประกอบอาหารเพราะว่ามันใบใหญ่ไงทำอาหารได้มากกว่าหม้อทั่วไป
เลยกลายเป็นจุดขายเป็นจุดเด่นของทางร้าน
แต่กว่าที่เธอจะมาขายนี่นะเธอก็มีอาชีพขายผ้าอยู่ในตลาดเมืองหาดใหญ่มาก่อนนะคะ
พอน้ำท่วมไงน้ำท่วมเมืองขนาดใหญ่แบบยิ่งใหญ่เลยอะ
เธอก็ต้องปิดร้านกลายมาเป็นหนี้สินเป็นจำนวนมาก

จนกระทั่งสามารถปลดหนี้ปลดสินแถมยังส่งลูกเรียนจบปริญญากันไปแล้ว
นะคะประสบความสำเร็จเพราะการต้มเนื้อขายนี่แหละ
เมนูที่มีในร้านนี้นะคะมีอะไรบ้าง
มีต้มมีแกงประกอบไปด้วยแกงแพะแกงเนื้อเนื้อต้มยอดชมวง
ช่อมาลีหรือว่ากรีดเท้า รวมถึงเอ็นวัวด้วย
ใครที่ชอบเนื้อเนี่ยฮะบอกเลยร้านนี้เด็ดจริง
ขายไปเรื่อยจนกว่าของจะหมดครับอย่าบอกนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะพลาด
พลาดไม่ได้รีบไปเพราะว่า ถูกต้องจดเบอร์ไว้เลยค่ะ ไปที่หาดใหญ่อะ
ถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้นะคะแล้วก็ไปหาทานกันดู
ส่วนราคาขายเนี่ยเพียงเมนูถ้วยละร้อยบาทเท่านั้นเอง
ก็ถือว่าเป็นราคาคุ้มค่าสมเหตุสมผล
เพราะเขาต้มเนื้อนะคะแล้วก็มีเครื่องในมากมายส่วนใครชอบกินแพะก็มีด้วยเหมือนกัน
ถูกใจอะคุณกระทะใหญ่มากเรียงกันแบบนี้เป็นเตาถ่านอะ
ใช่มันต้องเป็นแบบเอกลักษณ์มากดิฉันว่าน่าจะเป็นร้านเด็ดร้านดังเลย
เข้าไปในร้านนี้อโรมาเลยนะกลิ่นหอม โอ้โห
เอาใจสายเนื้อ ดี บอกพิกัดอีกนิดนึง ค่ะ
ร้านอยู่ที่ริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห์หน้าห้างบิ๊กซีหาดใหญ่นะคะ
จำเอาไว้เลยนะคะแล้วไปกันค่ะ